เส้นทางแม่น้ำโขงเพื่อใช้สำหรับพิธีลอยอังคารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ค่ะ
โดยได้ลงเรือจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำ
ไปยังพระธาตุล่านองซึ่งเป็นพระธาตุกลางน้ำ

เห็นส่วนฐานที่ล้มเอียงโผล่พ้นน้ำขึ้นมานะคะ
พอแม่น้ำโขงลดระดับลงชาวเรือก็ได้นำทงแดงทงสีต่าง
ประดับไว้ที่องค์พระธาตุให้เป็นสัญลักษณ์ในการเดินเรือ

ตำรวจน้ำหนองคายกำลังรอหนังสือยืนยันจากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ถึงการดำเนินการว่าจะเป็นตำรวจน้ำหนองคายเป็นผู้รับผิดชอบ
ในการลอยอังคารหลวงพ่อคูณหรือเปล่า
แต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ
ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้นำเท่าอัฐิของอาจารย์ใหญ่มาลอยอังคารในแม่น้ำโขง
ซึ่งตำรวจน้ำหนองคายนี่แหละค่ะ
ได้จัดเรืออำนวยความสะดวกให้ทุกครั้ง
ซึ่งถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับหนังสือประสานมาอย่างเป็นทางการ

ทั้งเรื่องของบุคลากรเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำและเรือ
เรือจะมีขนาดสี่สิบฟุตสามลำค่ะ
เรือขนาดสามสิบฟุตอีกหนึ่งลำก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
อกจากนี้ยังมีเรือของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
และเรือจากตรวจคนเข้าเมืองหนองคายมาประจำการด้วย ครับ

ประชาชนส่วนใหญ่นิยมนำเท่าอัฐิของญาติผู้ล่วงลับมาลอยอังคาร
โดยจะลงเรือได้หลายท่าเทียบเรือค่ะ
แล้วก็มักจะมาประกอบพิธีโปรยเท่าอัฐิ
บริเวณพระธาตุล่านองเพราะเชื่อว่า
ทำให้ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับไปสู่สุขติได้ขึ้นสวรรค์
แล้วก็ได้อยู่ใกล้กับองค์พระธาตุเก่าแก่หลายร้อยปี
ชาวหนองคายเคารพสักการะให้เกิดความสงบสุขร่มเย็น
ทุกอย่างก็เป็นไปตามพินัยกรรมที่หลวงพระคูณท่านทำเอาไว้นะครับ
โดยพิธีพระราชทานเพลิงหลวงพระคูณจะมีขึ้น ยี่สิบเก้า มกราคมนะฮะ
ซึ่งทีมข่าวของเราติดตามความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมก็ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีนะคะ